เรื่องราวของดาราสาวกับเดรสออกงาน

โดยเฉพาะไม่ใช่แจ๊กกะลีนค่ะ
ให้ดูลุคใหม่ล่าสุดของน้องแต้วนัทพ
ออกงานลุคนี้คือต้องบอกว่า
โอ้โหชีเอาอยู่จริง

ไหนจะภาพมุมข้ามจากพี่นักข่าว

ออร่าความสวยมาขนาดนี้นะคะ

ระหว่างแต้วกับไฮโซไนมีแววบ้างไหม

รวมไปถึงเรื่องที่แต้วเองก็เตรียมสุขภาพ

สวยสดแล้วก็ เซ็กซี่จริงๆนะคะ ค่ะ ใช่อืม ค่ะ เป็น reference เลยใช่ไหมคะ โอ้โห ใช่ค่ะ ไม่ ธรรมดา ค่ะ เสื้อดูเหมือนจะซีทรูนะ แต่ว่าด้านในอะเซฟอย่างดีเป็นแบบเสื้อสีเนื้อทับอีกทีนึงนะคะดู สิเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาว่า เออ ค่ะ พี่แจ๊ก กะลีนอย่าให้แผ่วนะพรุ่งนี้ ดูแต้วว่า เป็นไอดอลถูกต้องค่ะ